เตือนกันไว้เรื่องของขโมยขโจรนะครับ
มาชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อครับ
ดูไปเรื่อยนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้นะครับ
ขณะที่ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
คือทำทีทำท่าเป็นลูกค้าจะซื้อนู่นซื้อนี่มาถึงที่เคาน์เตอร์
แสดงตัวเป็นโจรทันทีแทนที่จะจ่ายตังค์ดันควักปืนออกมา

ตกใจแล้วมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกถูกไหม
ทีนี้พนักงานเขาก็ต้องเปิดเคาน์เตอร์
ร้ายเขาข่มขู่ไงเปิดเคาน์เตอร์แล้วก็เอาเงินใส่ไว้ในนั้น
แต่ท่าทีของพนักงานเขาก็กล้ากลัวนะ
แต่ไอ้โจรเนี่ยมันก็เร่งรีบไงนี่ทำท่าจะควักปืนออกมาอีกแล้วเนี่ย
แล้วก็สุดท้ายนะครับพอพนักงานเขาเอาเงินออกมาเนี่ย
รีบคว้าเงินใส่มือแล้วก็วิ่งหนีออกจากร้านไปเลยแบบนี้
นี่ไม่รอแล้ว
หลังจาก ขโมยไปแล้วพนักงานก็รีบไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
บนบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีก็พบกับนางสาวปภาวีว่องวานิชนะครับ

ก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นพอมีผู้ชายเขาเดินเข้ามา
เธอเองก็คิดว่าเป็นลูกค้าสุดท้ายมันแสดงตัวว่าเป็นโจรแล้วก็ขโมยเงินไปนะครับ
เธอเล่าว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ใส่เสื้อยืดสีเทาสวมกางเกงขายาวสีดำ
สะพายเป้สีเทา อย่างที่บอกทำทีมาซื้อของอะไรครับแล้วก็สุดท้ายแสดงตัวเป็นโจรอย่างที่
ก็ได้เงินไปเนี่ยจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท
หลบหนีไปคือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบเลยนะครับ
ที่หน้าร้านก่อนที่จะเข้าไปก่อเหตุดังกล่าว
แล้วก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป

ไปทางที่เขากลับรถมุ่งหน้า
ไปทางแยกติวานนท์อันนี้เป็นเบาะแสสำคัญ

เดี๋ยวตำรวจจะไล่ล่าติดตามตัว
คนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ

เห็นหน้าแบบนี้ไม่รู้ใครเป็นใครจริงนะคุณผู้ชม